เกิดเหตุรถยนต์จมน้ำให้ปฏิบัติตัวตามนี้นะคะ
ให้คนในรถปลดเข็มขัดนิรภัยออกทุกคนค่ะ
อย่าออกแรงใดๆให้สงวนการใช้อากาศหายใจซึ่งมีอยู่อย่างจำกัด
ให้ยกศีรษะสูงเหนือระดับน้ำที่ค่อยเพิ่มขึ้นในรถ

หมุนกระจกให้น้ำไหลเข้ารถเพื่อปรับความดันในรถและนอกรถให้เท่ากันค่ะ
มีเช่นนั้นจะเปิดประตูรถไม่ออกเพราะน้ำจากภายนอกจะดันประตูเอาไว้
เมื่อความดันใกล้เคียงกันผลักบานประตูออกกว้างที่สุดนะคะ

แล้วก็สุดท้ายปล่อยตัวให้ลอยขึ้นเหนือน้ำตามธรรมชาติ หรือว่าจะว่ายน้ำออกมาก็ได้นะคะ
ถ้าเป็นรถที่ใช้ระบบไฟฟ้าการทำงานของกระจกไฟฟ้าจะขัดข้อง
เขาบอกว่าให้ใช้ค้อนเหล็กหรือของแข็งที่มีอยู่ในรถทุบกระจกด้านข้างให้แตก
ไม่ควรทุบกระจกด้านหน้าหรือหลังเพราะเป็นกระจกนิรภัยซึ่งแตกยาก
ซึ่งข้อนี้ก็มีผู้เสริมว่าพนักพิงศีรษะของเบาะรถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยจะถอดออกมาได้
และด้านปลายจะเป็นเหล็กสามารถนำมาทุบกระจกของรถได้ในกรณีฉุกเฉินค่ะ
นอกจากนี้ถ้าประสบเหตุจมลงน้ำลึกที่ลึกมากนะคะ
ผู้ประสบเหตุไม่ควรไหว้เพราะอาจหลงน้ำได้
ควรใช้วิธีปล่อยตัวลอยขึ้นตามธรรมชาติเท่านั้นค่ะ